เมื่อคืนนี้ช่วงหัวค่ำนะคะในพื้นที่จังหวัดพัทธลุง
ตำรวจสพปพยอมได้รับแจ้งค่ะว่ามีเหตุคนร้ายเนี่ยกระหน่ำยิง
จนมีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะคือผู้ชายสองคนเขาซ้อนจักรยานยนต์กันมา
คนซ้อนท้ายเนี่ยบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายเสียชีวิตแต่คนร้ายที่ก่อเหตุใช้อาวุธสงครามเลยนะ
คือนั่งมาในรถเก๋งแล้วใช้อาวุธสงครามกระหน่ำยิงใส่ผู้ชายสองคนนี้
เขาขี่รถจักรยานยนต์กันมาครับเจ้าหน้าที่ยืนยันเลยว่าเป็นอาวุธสงครามจริงจริง
แต่ยังไม่ระบุนะว่าเป็นชนิดไหนประเภทไหนแล้วกระหน่ำยิงใส่เขาเลยอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายในมทักษิณนะคะตลาดป่าพยอมอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง
เจ้าหน้าที่เจอรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ค่ะใกล้ใกล้กันก็มีกองเลือดมีปืนเก้ามิลลิเมตรอีกหนึ่งกระบอก
มีกระเป๋าสะพายหนึ่งใบข้างในมีเอกสารมีกระสุนปืนด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่นำตัวชายสองคนที่เขาขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันเนี่ยค่ะส่งโรงพยาบาล
นายธีรพงศ์ฉ่ำชนะอายุสามสิบแปดปีนายธีรวัตรเกิดแก้วอายุยี่สิบเจ็ดปี
นำส่งโรงพยาบาลป่าพยอมแต่สุดท้ายนายธีรพงศ์เสียชีวิตนะคะ
ส่วนนายธีรวัตรก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพัทธลุงตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
นายธิรวัตรเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
นายธิรพงศ์เป็นคนซ้อนท้ายค่ะ
คนนี้เขามุ่งหน้าไปทางตลาดป่าพยอม
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะคาดว่าคนร้ายมีไม่ต่ำกว่าสองคนนะคะ
รถเก่งคันนี้ตามมาประกบแล้วคนร้ายใช้ปืน
ซึ่งคาดว่าเป็นอาวุธสงครามเลยอะค่ะกระหน่ำยิงใส่รถจักรยานยนต์
แต่นายธีรพงศ์คนนั่งซ้อนอะ เขาก็มีปืนอืม
ชักปืนเก้ามิลลิเมตรที่พกมาหวังจะยิงตอบโต้แต่ไม่ทัน
ครับ ตัวเองเนี่ยโดนยิงร่วงลงไปแบบนี้ค่ะ
นี่จักรยานยนต์ไม่มีอะไรกำบังเลยด้วย อ่า ใช่แต่เขาอยู่ในรถอะ
เขาไม่โดนอะเนี่ยจากการสอบสวนขยายผลนะคะตำรวจ
บอกว่าคนร้ายใช้ปืนสงครามก่อเหตุแน่แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นปืนสงครามชนิดอะไร
เพราะว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบเพิ่มเติมไม่เจอปลอกกระสุนเลยด้วยซ้ำ
ปลอกกระสุนของคนร้ายน่าจะตกอยู่ในรถเก๋งอะค่ะ
เรื่องต้นเนี่ยคนถูกยิงเสียชีวิตเป็นคนต่างถิ่นนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีปืนของผู้เสียชีวิตตกอยู่ด้วยก็เลยคาดว่าตัวผู้เสียชีวิตน่าจะรู้ตัว
ว่ามีคนปองร้ายหรือมีความขัดแย้งกับใครอยู่เนี่ยแหละ
ก็เลยต้องพกปืนเอาไว้เพื่อป้องกันตัว
พลตำรวจรีธรัชชาถมปัตย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงบอกว่า
เบื้องต้นตำรวจก็ให้น้ำหนักไปที่ปมขัดแย้งสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
แต่จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวต้องรอสอบพยานบุคคลที่ใกล้ชิด
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวหรือประเด็นอื่นทิ้งนะคะ
โดยเฉพาะตัวนายธิรพงศ์ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะคาดว่าคนร้ายคือตั้งใจจะเอาให้ตายเลยอะ
ถึงกับใช้อาวุธสงครามกระหน่ำยิงแบบนี้
ทีนี้จากการสอบประวัติของผู้ตาย
เคยถูกตำรวจสพปพยอมจับคดีพรบออาวุธปืนมาแล้วค่ะ
เมื่อเดือนกรกฎาคมปีนี้นี่เองกรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวแล้วสุดท้ายก็มาถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ก็ต้องรอสอบปากคำคนที่เขารอดที่เขาเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
ว่าเห็นอะไรบ้างจำทะเบียนรถได้ไหมนะคะ